แต่ว่าเรื่องนี้ค่ะอาจจะยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่
เกิดคำถามเกิดข้อสงสัยเยอะมากเมื่อวาน
คุณภาคภูมิเล่าไปใช่ไหมคะอาจารย์อำนาจที่จังหวัดกระบี่
ที่มีการอะไรนะจับเหล็กไหลอะเหล็กไหลในอากาศอะไรแบบนี้ได้อะ
คือสืบเนื่องมาจากถ้ำพระไสงามที่มีเหล็กไหลเราก็พยายามหาว่าที่ไหนเขามีเหล็กไหล
เกี่ยวกับเรื่องของเหล็กไหลเหล็กไหลแมลงทับ
ใช่ค่ะคนที่ดูข่าวของเราเมื่อวานก็ส่งข้อความมาถามกันเยอะมาก
ว่าเอ๊ะนี่คือเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ลี้ลับจริงหรือเปล่าหรือเป็นเพียงแค่การเล่นกล
บางทีซ่อนอะไรเอาไว้ในแหวนในอะไรหรือเปล่า
วันนี้ทีมข่าวของเราไปเจออาจารย์อำนาจอีกรอบหนึ่ง นี่ค่ะ นี่
อาจารย์บอกเดี๋ยวทำให้ดูแบบกล้องซูมชัดเลยนะ
เพราะว่าคือเหล็กไหลที่กระบี่ของอาจารย์อำนาจเนี่ยเหล็กไหลปีกแมลงทัพเนี่ย
เขาจะลอยมาจากอากาศ ใช่ค่ะคือคว้าจากอากาศ
แล้วก็วางไว้ที่มือของนักข่าวของเรา ที่เราเคยรู้กันก็คืออยู่ในถ้ำใช่ไหม
ค่ะแล้วไปลนไปตัดอะไรมาแต่เนี่ยที่กระบี่เนี่ย
เขาบอกอาจารย์อำนาจเนี่ยเหล็กไหลเนี่ยคว้าฟุบมาจากอากาศเลยนะ
เพราะว่าวิชาอาคมขถงคาถาอะไรของอาจารย์เนี่ย
แต่คนถามเยอะว่าเป็นเรื่องของมายกลหรือเปล่า
เราถึงขั้นไปคุยกับคุณฟิลิปนักมายกลชื่อดังที่อยู่ในวงการมายกลมาเกือบสี่สิบปี
ใช่นี่นะคะแล้วคุณฟิลิปเขาสาธิตให้ดูด้วยนะว่าการเล่นกลเนี่ยมันเป็นไปได้หรือไม่
นี่ค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวเทียบให้ดู
แต่ทีนี้ไปดูคลิปกันอีกรอบหนึ่งดีไหมคะ
จังหวะที่อาจารย์อำนาจทำพิธีจับเหล็กไหลปีกแมลงทับอะค่ะ
ไปดูกันแบบอีกรอบนึงนะแล้วคุณผู้ชมช่วยดูหน่อยนะ
เมื่อวานนี้เมื่อวาน นี้ ครับ ช่วย ดูหน่อยนะ คะว่าภาพที่เรานำเสนอไปเมื่อวานนี้
คุณผู้ชมสงสัยเหมือนกับหลายคนไหมที่ส่งข้อความมาถามอะเดี๋ยวลองดูค่ะ

วางใส่มือนักข่าวของเราเพราะนักข่าวของเราไปถึงสำนักพรามวิศนุนาราย
อยู่บนยอดเขาเลยนะคะอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่เมื่อวานนี้
อันนี้คือภาพเมื่อวานทีนี้ค่ะหลายคนก็เลยสงสัย
นี่ไงคว้าจากอากาศเลยอะ

อยู่ในข้อมืออะไรหรือเปล่า
เหมือนเล่นกลหรือเปล่า
เอาแบบช้าดูสิ
เดี๋ยวลองดูนะถ้าทำภาพช้า
จะจะสามารถมองเห็นอะไรได้หรือเปล่าเดี๋ยวลองดูค่ะ
เขาเรียกว่าเหล็กไหลปีกแมลงทับ ครับ ก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยป้องกันคุณไสยมนต์ดำเงินทองไหลมาเทมาคนที่
แหวนอาจารย์หน่อยได้ไหมแหวนเนี่ยมันสามารถซ่อนอะไรเอาไว้ที่แหวนได้หรือเปล่า
อาจารย์ขับรถมาเองเลยนะคะบอกมาเดี๋ยวมาเจอกันลูกศิษย์มาด้วย
อาจารย์ถึงขั้นถอดแหวนให้คุณวิมลวันทีมข่าวของเราดู
เพราะหลายคนสงสัยว่าซ่อนอยู่ในแหวนหรือเปล่านี่รถอาจารย์มาแล้วเดี๋ยวลองดูค่ะ
ดูนะ แกข้าวกัน เป็นหัวหินนาเกรดครับ
เป็นนะ อ่า อ๋อค่ะ อ่าอ่าอ่า มีคนหักอยู่ ควันหัก ดู อ่าฮะอ่าฮะค่ะ
ชัดเจนนะค่ะแล้วแล้ววงอื่นด้วยไหมคะเหมือนกันไหม
ทุกวงดูได้ อ่าอ่า ผมลืมลืมลืมถอดหมดทุกวงเลย ยี่ให้พา อ่า
ไม่มีหัวแหวนอะไรเปิดได้อะไรอย่างนี้นะคะ เปิดไม่ได้เอาเปิดดูเอง ดูกับตาเองดีกว่า เออ อยากให้ถั่วท่านผ้าไปเลยจุดนี้กันเลย ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพาครับ
อาจารย์อำนาจถอดแหวนทุกวงให้คุณวิมลวันทีมข่าวของเราดูนี่ว่าแหวนของอาจารย์เนี่ยนะไม่สามารถซ่อนเหล็กไหลซ่อนหินซ่อนอะไรเอาไว้ได้แน่นอนถอดมาทุกวงเลยนะคะคุณวิมนต์วันถามต่ออาจจะไม่ใช่แหวนอาจจะเป็นข้อมือของอาจารย์หรือเปล่าโอ้โหเต็มข้อมือเลยกำไรของอาจารย์อ่ะมันอาจจะซ่อนไป
ข้างในอ่ะหรือเปล่าหรือเปล่าครับถามว่าที่แขนของอาจารย์อำนาจมีอะไรบ้างแขนขวานะคะมีกำไรน้ำหนักกิโลหนึ่งนะคะ๑กิโลกรัมบอกว่าอายุโอ้โหเนี่ย๕๐๐ปีอาจารย์บอกนะมีกำไรลูกปัดโบราณมีกำไรลูกปัดงาช้างนะคะอันนี้คือมือขวานะคะมือซ้ายก็จะมีแหวนพลอยแดงหัวหยกจักรพรรดิที่อยู่ที่นิ้วกลางก็จะ
สลับใส่ไปมา มือด้านขวาเนี่ยใส่แหวนเป็นหินอาเกตเนื้อสีชมพูแล้วก็มีแหวนงาช้าง มือของอาจารย์มีแบบนี้ค่ะทั้งข้อมือทั้งแหวนนะคะ ครับ
อาจารย์เลยบอกว่างั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่งวันนี้เอาแบบชัดๆเลย ทำไมฮะ ทำอีกนะ
ผู้ชมรอดูนะ บอกคุณวิมลวันเลยว่าบอกช่างภาพถ่ายชัดๆเอาให้เห็นกันไปเลย ลองดูค่ะ ครับ

ธาตุกายสิทธิ์ธาตุเหล็กไหล ปีกแมงทับสิบตี
ยาวขึ้นมาเลยจับถูกไหมให้
กสิตระบาจิกระหันดรมานะอาคาราหิติยะนะมามามา อันดารกเยสิตระมากยสิตยะโอมโอมโอมโอมโอม ส่งดูขึ้นมาอยู่เมื่อกี้ยาว

รูรูรูรูนะในรูข้างหน้านะ เขาให้แต่กำลังเขาอ่อนเขาขึ้นมาไม่ได้
บางคนตกน้ำแบบนั้นเนี่ย อยากจะขึ้นแต่ขึ้นไม่ได้เออรู้นะ เออเห็นไหม คือเหมือนเขาพยายามออกมาใช่ไหมอาจารย์ ถ้าอาจารย์

จากบริกรรมคาถาจับคว้าจากอากาศได้แล้วเนี่ย
สามารถเสกคาถาแล้วให้ผุดออกมา
จากเนี่ยจากเขาจากดินจากหินอย่างนี้ก็ได้
ใช่อาจารย์เขาเลยบอกว่าคือการทำพิธีเนี่ยค่ะ
คราวนี้อาจารย์จะทำพิธีที่เนินดินเชิงเขา
เพราะว่ารักษณะคล้ายกับหน้าผาสูง
เหล็กไหลชนิดนี้เนี่ยจับได้ทั้งในอากาศ
แล้วก็สามารถผุดขึ้นมาได้

ใช่ค่ะทีมข่าวของเราก็ลองไปจับจับดูค่ะ
ซอกหินที่อะไรที่คล้ายกับหน้าผาเห็นไหมคะ

อาจารย์บอกว่าจะผุดขึ้นมาจะมีรูอยู่

เราอาจจะเดี๋ยวรอดูค่อยดูไปเรื่อยได้ไหม
เพราะว่าอาจารย์บอกว่าคือตอนแรกเนี่ย
เรียกขึ้นมาเยอะเลยนะคะ
ครับแต่เหล็กไหลพละกำลังค่อนข้างน้อย
แทรกขึ้นมาได้แค่สององค์นะคะ

เออ ขึ้นขึ้นนี่นี่ขึ้นบนอีกขึ้นอีก ที่ข้างหน้าหน้าหน้าข้างบน กล้องกล้องเป็นเป็น ข้างบนข้างบนข้างบนดู ร่องนั้นหรือร่องบนคะ

รูข้างล่างข้างล่างรูรูข้างล่าง นี่ข้างล่างข้างล่างข้างหน้า

ข้างในเออเนี่ยเออเนี่ยติดติดจับไว้ ครับอันนี้รู้มันจะมีอยู่อัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นะมามามาอันดาก

พิษณุนารายณ์ว่ากันยี่สิบ
ไม้ไม้มาจับไปดิ ไม่นะ เห็นไหมนี่คือคือเหล็กไหลปีกแมงทับ ซึ่งอาจารย์เนี่ยบริกรรม ครับ
อ้าวนี่ไงในมือทีมข่าวของเรา

ถือส่องเลยนะแล้วอาจารย์ก็บอกว่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
แล้วในมือเมื่อกี้ก็เหมือนเหล็กไหล
คือขึ้นไปดูเจอจริง เนี่ยอยู่ในซอกซอกดินตรงเนี้ยหน้าผาตรงเนี้ยค่ะ
อยู่กับความเชื่อนะฮะแต่ว่าผมเชื่อว่าหลายคนก็อาจจะมีความคิดในใจว่า
แหมก่อนจะมาอาจารย์ให้ใครแอบมาเอามาไว้หรือ
ทีมข่าวของเราบอกแบบนี้ ครับ
ตอนที่เข้าไปหยิบอะนะตามที่อาจารย์บอกนะขึ้นไปอีกหน่อยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เนี่ย

ผู้ช่วยช่างภาพอีกคนก็ปีนขึ้นไปพยายามจะหยิบเหล็กไหลปีกแมลงทับที่เจอในซอกดินอะ
แล้วเขาก็บอกว่าเหมือนกับผลุบหายเข้าไปในดิน

ก็ตกใจเหมือนกันว่าเห็นอยู่แล้วก็ผลุบปุ๊บหายเข้าไป
อ๋อลึกลงไป มั่งมั่งขึ้นมาพอเรียกมันขึ้นมาจริงแล้ว เห็นไหมโน้ตเห็น ลึกลึกไปเลยไม่มึงเห็น ไม่เห็นลึกไปเลย ไม่เห็นเลยมันลึกไปเลยมือยังลึก

พื้นที่ต่างเรียกว่าวันนี้หาจนหมดเรี่ยวหมดแรง

ทีมข่าวก็เลยถามอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องของความขลังของเหล็กไหลนะเดี๋ยวฟังอาจารย์ดูนะคะ ว่าร่างมันหมดแล้ว

แล้วก็สามารถทำลายประจุไฟฟ้า

ใช่ ใช่ แต่เขา เราไม่ออก

เขาก็ปิดกลอุบายเขาก็ห่อผ้า

ค่ะ ยินดีให้พิสูจน์นะคะอาจารย์

เราไม่ต้องไปยิงเขา ก้อนหินได้เราศรัทธาก็ศักดิ์สิทธิ์
นี่นะคะก็บอกว่าเหมือนกับมีคนเคยนำเหล็กไหลชนิดนี้ไปห่อผ้าขาว
ใช้ปืนยิงปืนยังยิงไม่ออกเลย อืม
แต่เชื่อว่าท่านผู้ชมเนี่ยอยากให้เราให้อาจารย์อำนาจเนี่ยทำให้ดูอีกที

เหมือนกับเมื่อวานนี้อยากจะดูชัดเหลือเกินว่าเอ๊ะตกลงยังไง
คุณวิมลวันก็ตามอาจารย์อำนาจกลับไปที่สำนักนะครับ

แต่วันนี้อาจารย์อำนาจบอกเดี๋ยวนี่นั่งตรงนี้เลยนะ
แล้วไทยรัฐนิวโชว์ไทยรัฐทีวีช่างภาพนี่
อยากจะถ่ายจะซูมจะเอามุมไหนเราถ่ายหลายมุมด้วยนะฮะ
เอาให้ชัดเลยท่านผู้ชมช่วยกันดูนะครับ
บริกรรมคาถาแล้วจับเหล็กไหลปีกแมลงทับ
คว้าจากอากาศยัดใส่มือทีมงานของเราเนี่ย
ท่านผู้ชมไปดูนะฮะช่วยกันดูนะครับเดี๋ยวให้ดูนะฮะ
ก็ยี่สิบยะเนาะมามามา ถ้า

เมนทาปิติยังรังวิสุนอุน
ไม่รู้รวดไม่มีอะไรนะ อม อ่าจับแล้ว เอามือเดียวดีกว่า
เอาใครรับ เอาผู้หญิงรับดีกว่า เอาเที่ยวครับ มันจะนิ่มมา ถ้าแบบนี้มันจะนิ่มมา นี่นี่
มือนะ ไม่มีใน มือเดียวนะ ในอะไรไม่มี ค่ะ อ๋อจะ
นะ คนในเวรมันใส่เข้าไปไม่ได้ เอาใส่ใส่ใส่ดูไม่ได้ อ่าใส่เองทำดูดิใช่ไหมอ่าไม่ได้เห็นไหม อืม ใส่เองใส่เอง ไม่ได้ แต่ตอนนั่ง
แบบนี้มันจะอยู่ได้ยังไง ถ้าซ่อนซ่อนในมือ
ได้บ้างเชื่อดู ลองเสียบเข้าไปในแหวนดูอะเข้าได้ไหมไม่ได้ เออเสียบดูดิเออเห็นไหม เสียบแบบนี้นะคะ ไม่ได้
นะคะ มันไม่เข้า ได้นะคะ มันไม่อยู่ มันเป็นอากาศธาตุ
อีกอีกข้างหนึ่งได้ไหมคะอีกข้างหนึ่งได้ไหมคะ
ที่มือข้างนั้นนี้ไม่ได้จับ อ่าข้างนี้ไม่ได้จับเห็นไหม คือยืนยันว่าแหวนเนี่ย
เปิดไม่ได้นะคะแล้วก็แม้ว่าขนาดจะเท่ากันค่ะก็ก็พอได้ค่ะ
แต่ว่าไม่สามารถที่จะเปิด นี่ฮะคุณวิมลวันเนี่ยเทียบกับแหวนให้ดู
ก็เห็นว่ามันยัดแอบยัดเอาไว้ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวขอขอดูมุมด้านข้าง
เป็นภาพใหญ่หน่อยช่วงที่อาจารย์อำนาจบริกรรมคาถานี่ฮะ
เราถ่ายมุมนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมดูนะครับอาจารย์บอกใช้มือเดียวก็ได้
บางคนบอกแอบเอาไว้อีกมือนึงมือขวามือเดียวก็ได้
แหวนยัดไม่ได้แน่ แล้วดูนี่ออกมาจากซอกนิ้วตรงนี้
คนก็ถามอีกแล้วค่ะว่าหนีบเอาไว้ในซอกนิ้วตั้งแต่ต้นหรือเปล่า
อาจารย์บอกอ้าวก็ดูตั้งแต่ต้นแล้วไงว่าแขนนี่เห็นไหม
ก็ เพราะในเวรมันใส่เข้าไปไม่ได้

เหล็กไหลปีกแมลงทับนะครับขึ้นอยู่กับความเชื่อนะครับ
คนที่เขานับถือศรัทธา อาจารย์อำนาจเขาก็มีเยอะ

คนที่มองว่าเอ๊ะมันต้องมีกลวิธีอะไรสิ
เขาก็มีมากตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะครับ
เหล็กไหลที่อาจารย์อำนาจมีตรงนี้เนี่ย
อาจารย์บอกว่ามีอยู่หลายชนิดนะครับ

เดี๋ยวมีมีเสียงอาจารย์อำนาจอีกไหมครับ

วันนี้ก็ถ่ายแล้วแล้วก็จับมือเดียว
แล้วก็ส่งให้ ไม่
ถ้าไม่ชัดเจนก็บอกว่าจบข่าว

หนูทำได้แค่นี้
ทำตรงไหนผมก็นั่งอยู่แบบนี้คุณก็ตายตั้งแต่เริ่มเรื่อง
เหล็กไหลที่อาจารย์อำนาจมีอยู่ในครอบครองเนี่ย
อาจารย์อำนาจบอกว่าไม่ใช่มีแค่เหล็กไหลปีกแมลงทับนะฮะ
มีเหล็กไหลหลายชนิดมีรังเหล็กไหลเหล็กไหลตาน้ำ
เหล็กไหลเขาเหล็กไหลขาวอีกนี่นะ
นุภาพเนี่ยไม่ต่างกันมากนักเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัย
ป้องกันคุณสัยมนต์ดำทำมาค้าขึ้นโชคลาภ
นี่เป็นบางส่วนนะครับบางส่วนลูกศิษย์ก็ได้ไปบูชาแล้ว
อาจารย์อำนาจบอกว่าอนุภาพของเหล็กไหลเนี่ย
อย่างปีห้าแปดตอนนั้นอยู่ในวัด ในวัดใน ที่สุราธานีเนี่ย
กับลูกศิษย์นับยี่สิบคนอยู่อยู่ลูกชายของอาจารย์เนี่ย
ที่มีเรื่องบาดหมางกันกับใครก็ไม่รู้ที่เขาเข้ามาเนี่ย
เดินถือปืนเข้ามายิงใส่อาจารย์อำนาจหกนัด
ทั้งยิงออกยิงไม่ออกกระสุนปืนออกมาแต่ไม่โดนอาจารย์เลย
แล้วลูกปืนตกอยู่ข้างตัวอันนี้อาจารย์เขาเล่านะ
แล้วก็บอกว่าครั้งนึงเนี่ยเคยจับเหล็กไหลปีกแมลงทับได้ครั้งเดียวเนี่ย
องค์ก็มีนะครับ แล้วก็ส่งคลิปมาให้เราดูด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะ ไปต่อเนื่องนะครับที่ พลเอกเจริญนพสุวรรณนะครับอุปนายกสมาคมกีฬาว่ายน้ำแห่งประเทศไทยครับเป็นประธานแถลง
อาจารย์บอกเหล็กไหลปีกแมลงทับห้าสิบองค์จับได้บริกรรมคาถา
ตอนต้นคลิปขึ้นมาก็เป็นลักษณะที่อาจารย์ส่งมาให้เราดูนะ
อันนี้พูดตรงคือต้นคลิปมัน พนมมือแล้วอะใช่ไหม ไหน
ต้นคลิปเริ่มต้นคือตรงไหนฮะต้นคลิปสุดเลย
นี่เป็นอย่างนี้แล้ว ก็พนมมือไว้แล้ว
ก็ด้วยความเคารพนะฮะอาจารย์คือหลายคนก็อาจจะแบบแหมไม่รู้ว่าตอนนั้นก่อนหน้านั้นเป็นยังไง
เอาเป็นว่าขึ้นอยู่กับความศรัทธานะครับสำนักของอาจารย์อำนาจนะครับที่กระบี่นะครับ
ทุกวันเสาร์จะมีลูกศิษย์ที่เลื่อมสายศรัทธามาสวดมนต์มาบูชาเทพ
บางคนก็นำวัตถุมงคลของตัวเองเนี่ยมาสวดเพิ่มมาบริกรรมคาถาเพิ่มนะครับ
นี่คือเรื่องราวของสำนักของอาจารย์อำนาจที่จังหวัดกระบี่นะฮะ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็พยายามจะหาข้อมูลมาให้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของเหล็กไหลอะค่ะ
ทีมข่าวไปคุยกับนายฉันทิพย์พันธรรักษ์อายุหกสิบแปดปี
ลูกชายของพลตำรวจรีขุนพันธรักษ์ราชเดชอดีตในตำรวจจอมขมังเวทที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ
ปัจจุบันนี้ค่ะนายฉันทิพย์เนี่ยเป็นเซียนพระอยู่ที่นครศรีธรรมราชแล้วก็เชี่ยวชาญเรื่องเหล็กไหล
ก็เล่าให้ฟังแบบนี้ว่าเหล็กไหลเนี่ยนะมีหลายชนิดนะคะ
แต่ที่ดังเลยเนี่ยเก้าชนิดค่ะเก้าชนิดมีอะไรบ้าง
เหล็กไหลเจ้าป่า เหล็กไหลโกดปี เหล็กไหลเพลิง เหล็กไหลชีปะขาว เหล็กไหลน้ำ เหล็กไหลงอก
แกนเหล็กไหลเหล็กไหลเป๊กและอีกชนิดหนึ่งที่บอกว่าจำชื่อไม่ค่อยได้นะคะ
แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในป่าลึก เหล็กไหลโกดปีจะเป็นที่ต้องการมากกว่าเหล็กไหลชนิดอื่น
เพราะมีอนุภาพป้องกันภัยเรื่องของทรัพย์สินอะไรต่างด้วยนะคะ
คนที่ครอบครองจะมีชีวิตสุขสบายไม่ยากลำบากคนก็เลยขวนขวายอยากจะได้เหล็กไหลมาครอบครอง
คือก่อนหน้านี้เนี่ยขุนพันธ์ผู้เป็นพ่อเคยครอบครองเหล็กไหลโกรธปี
ก็ใช้ป้องกันตัวสู่กับโจรผู้ร้ายแต่พอเกษียณเหล็กไหลโกรธปีก็หายไปเลยค่ะ
ถ้าเป็นเหล็กโกดปีก็ไปหาในถ้ำเหล็กโกดปี เวลาเอาไฟลนเนี่ยมันจะยืด แล้วก็หด
แต่คนส่วนใหญ่เนี่ย รู้จักเหล็กโกดปี เหล็กเจ้าป่าก็อยู่ตามเขา
เหล็กชีปะขาวก็ภูเขา ไม่ได้พบตามสถานที่ทั่วไป อ๋อ ถือถือว่า
มีที่ทั่วไปก็คือเป๊กผมเคยเห็นที่หายไปหลายครั้ง
ก็คุยกับพ่อพ่อบอกว่าบางครั้งมันหมดวาสนา มันหาย อ่า
เป็นหนึ่งในเรื่องของเหล็กไหลนะฮะที่เราไปตามมาเจอนะครับมีหลาย

กลนะเป็นอาจารย์ทางด้านมายกลแต่มีคลิปของอาจารย์อำนาจนะ บริกรรมคาถาเรียกเหล็กไหลหยาดฟ้าทารา
วดีในถ้ำ นี่ให้ดูอีกทีหนึ่ง เมื่อวานเราก็ให้ดูไปแล้วคลิปเนี้ยนะ แต่อันนี้เป็นในถ้ำ เขาจะแบบ รนรนแล้วก็เรียกออกมาเนี่ยอันนี้ก็เยอะนะฮะ ค่ะ
ทีนี้หลากหลายคลิปของอาจารย์อำนาจ

วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปโรงเรียนวิทยากลฟิลิป
หรือว่าโรงเรียนสอนมายกลของ
นายเฉลิมสวรรค์ภัยบูลพันธ์ ค่ะ
ถ้าบอกว่าชื่อนายเฉลิมสวรรค์ภัยบูลพันธ์อาจไม่ค่อยคุ้น
แต่นี่คืออาจารย์ฟิลิปนักมายากลชื่อดังของไทยนะฮะ
อยู่ในวงการนี้มาสามสิบเก้าเกือบสี่สิบปี
นี่ฮะอาจารย์ฟิลิปนะครับ
ถามอาจารย์ฟิลิปว่ามุมในมุมมองของมายกลเนี่ย
เรื่องการเสกของเนี่ย ตรงนี้มันเป็นยังไง
อาจารย์ฟิลิปบอกว่าเรื่องการเสกของพวกเทคนิคอะไรพวกนี้เนี่ย
เสกของแบบนี้ในมุมนักมายากลเนี่ยทำได้ง่ายมาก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
ทุกอย่างต้องมีการเตรียมการนะมันต้องมีการตระเตรียมเอาไว้ก่อน ถามว่าเห็นคลิปนี้แล้วคลิปของอาจารย์อำนาจเนี่ยในการ บริกรรมคาถาเรียกเหล็กไหลจากอากาศมาเนี่ยหรือว่าจะจุดไหนก็แล้วแต่เนี่ย อาจารย์ฟิลิปมองยังไงอาจารย์บอกเห็นแล้วก็เฉยๆนะการที่พราหมณ์ช่วงจังหวะที่บริกรรมคาถาแล้วมองขึ้นไปบนฟ้าแล้วทำท่าคว้าเหล็กไหลเอามาวางที่มือของคนที่ต้องการเหล็กไหลในทางมายากลมองว่า มีลักษณะของการ
เบี่ยงเบนความสนใจ ซึ่งการเล่นกลแบบนี้ต้องฝึกฝึกจนชินชินแล้วก็จะแนบเนียนมาก แต่ถ้าในแง่ของเหล็กไหล เรื่องของเหล็กไหลส่วนตัวอาจารย์ฟิลิปนะฮะส่วนตัวนะครับไม่เชื่อ ที่ไม่เชื่อไม่ใช่อะไรไม่ใช่ลบหลู่แต่เพราะไม่เคยเห็นไม่เคยเจอมาก่อน
เลยแล้วผมเชื่อและผมก็ไม่เคยเห็นด้วยและผมก็ไม่เคยศึกษาเรื่องพวกนี้ด้วยนะฮะแต่คนที่เชื่ออาจจะเชื่อนะฮะแต่นี่ว่าส่วนตัวของผมแล้วนะครับนะฮะ ผมผมไม่ไม่เชื่อครับนะฮะ
ทีนี้เราก็ ลองให้อาจารย์ฟิลิปทดลองให้ดูหน่อยแสดงให้ดูหน่อยนะ ฮะทางมายากลต้องเรียกแสดงใช่ไหมอาจารย์บอกอ่าเดี๋ยวเสกให้ดูเลยคือจะเสกอะไรล่ะเสกได้หมดอะอาจารย์ ฟิลิปทำให้เราดู นะ เสกอัญมณีเสกพระธาตุเสกเหล็กไหลอยู่ในมืออะไรพวกเนี้ย ดูนะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ ค่ะ อุ๊ยนี่ไง เออ
เรื่องของมายากลเลยล้วนเลยวันนี้ก็ชมกันเลยครับ
อันนี้ผมจะเสกนะครับ อัญมณีจากอากาศมาให้
ก็จะแสดงการหยิบของกลางอากาศให้ดูอีกรูปแบบหนึ่งครับด้วยมือเปล่าๆ แบบนี้ นี่เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะฮะ อ๋อค่ะ
นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเสก นะครับว้าว นะฮะอันนี้ไหมครับนี่เป็นพระธาตุเลย นะครับอันนี้เป็นพระธาตุเลยนะฮะ นี่ค่ะ
ได้หลายอย่างเลยค่ะ คว้าจากในอากาศได้หลายอย่างเมื่อสักครู่ออกมาเป็นสีแดงๆนี่ออกมาเป็นแบบอีกแบบหนึ่งละ คว้าจากในอากาศ

อันนี้เป็นเทคนิคมายกลของอาจารย์ฟิลิปเขา

ดูแบบอื่นอีกไหมโอเคครับ ดูฮะอาจารย์ครับดูครับ เมื่อกี้ก็ได้ดูการ
สก ของด้วยมือเปล่าหลาย
นะครับแก่สังคมนะครับได้รู้ว่าอ๋อนะครับถ้าไปเจอลักษณะแบบนี้นะครับอ๋อเป็น
พูดคุยกันไปก่อนอะไรก็ได้แล้วแต่เมื่อกี้ผมโชว์อย่างนี้ไงแล้วผมก็โชว์อย่างนี้นะครับ
ช้านะครับ ปั๊บ เห็นไหม เห็นใช่ไหม
ไหลลงมาแล้วเห็นยังเหล็กไหลจริง
เหล็กไหลจริงไหลมา
เพราะก็พยายามสังเกตมือของอาจารย์ฟิลิปก่อนที่จะแบบคว้าอะไรมา
อาจารย์ก็กางมือแบบเราไม่สังเกตเราก็ไม่รู้ว่าแอบหนีบไว้ที่ระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้เนอะ

เพราะว่าถ้าย้อนไปดูของอาจารย์อำนาจที่บริกรรมคาถาแล้วคว้าเหล็กไหลปีกแมลงทับมาเนี่ย
จะเห็นว่าของอาจารย์อำนาจเนี่ยต้องคือเหล็กไหลปีกแมลงทัพเนี่ย ใหญ่กว่าใช่ไหมชิ้นใหญ่กว่า
โดยเฉพาะถ้าดูภาพล่าสุดวันนี้ที่เห็นมือชัดของอาจารย์อำนาจเนี่ย
เราจะเห็นว่าช็อตสุดท้ายที่ออกมาก็จะออกมาจากซอกนิ้วเหมือนกันนะ
แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาอาจจะคว้ามาจากอากาศจริงก็ได้

แต่การเล่นมายกลน่าสนุกเหมือนกันนะตอนเด็กเคยพยายามจะเรียนนะไม่ง่ายนะ
มันก็สนุกแหละแต่เหมือนที่อาจารย์ฟิลิปบอกอะ ค่ะ
ไม่ได้เล่นเพื่อหลอกใครไงแต่เป็นการแสดงมายกลไงเป็นการแสดงอย่างหนึ่งอย่างเงี้ย
นี่เห็นไหมมือของอาจารย์อำนาจเห็นไหม อ่า
ช่วงนี้ที่ที่คุยอยู่แล้วแล้วจะกำแล้วจะคว้ามา
หนีบไว้อย่างนี้นะของของอาจารย์ฟิลิปนะ
อาจารย์หนีไปที่นิ้วโป้งกับนิ้วชี้
เพราะมันจะมีช่วงของอาจารย์อำนาจตอนที่
ตอนที่ให้เราดูทางมุมเนี้ยแล้วมันจะมีอยู่มุมหนึ่งที่
อ่านี่นี่ตรงนี้เห็นไหม

ครับ ก็มุมหนึ่งก็เป็นมุมเรื่องของความเชื่อเรื่องของเหล็กไหล
หนึ่งก็เป็นเรื่องของการแสดงมายกลนะคะ
ทีนี้ค่ะเอาตามหลักวิทยาศาสตร์กันนิดนึงดีไหมคะ
ครับ รองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์อาจารย์ออสค่ะ
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ
อาจารย์ออสบอกว่า ในทางวิทยาศาสตร์ค่ะ
เหล็กไหลก็คือเหล็กของแข็งที่เปลี่ยนสภาพเป็นของเหลว
ในอุณหภูมิปกติได้

แร่นี้มีสีขาวเป็นก้อนแข็ง เมื่อนำมากำไว้ในมือพออุ่น
จะกลายเป็นของเหลว อืม ซึ่งแร่ชนิดนี้หายากค่ะ
ซึ่งมีใช้ในการทดลองวิทยาศาสตร์นะคะ
ดูคลิปภาพอาจารย์ออสก็ได้ดูข่าวนั่นแหละ
อาจารย์บอกว่าไม่ใช่แร่แกนเลี่ยมแน่
ลักษณะเหมือนหินทั่วไปที่มีธาตุเหล็กอยู่ค่อนข้างเยอะ

ในทางธรณีวิทยาจะเจอเยอะในพวกหินแกรนิต
ที่มีลักษณะมันวาวอะค่ะ
เกิดจากความร้อนใต้พื้นพิภพปะทุขึ้นมาเป็นลาวา
และเจอในถ้ำผ่านจุดหลอมเหลวมานานก็เลยเกิดความแข็ง
ดังนั้นเหล็กไหลที่ว่าว่ากันเนี่ยนะ
อาจารย์ออสบอกว่าตามหลักวิทยาศาสตร์คือหินออกไซด์ค่ะ
เราจะเห็นลักษณะเหมือนมันมันมีริ้วเหมือนการไหลนะครับ
ซึ่งก็จะเจอในถ้ำในอะไรพวกนี้นะครับ
ก็คือมันยุติการหลอมเหลวมานานแล้วมันก็เลยแข็งนะครับ
เพราะฉะนั้นในถ้ำนี้เมื่อมันมีลักษณะทางกายภาพคล้ายกับเป็นริ้วเป็นทานน้ำของก้อนหิน
ก็เลยเกิดการมโนการคิดตามว่าเหล็กมันไหลได้แต่ความจริงมันไหลได้จริง
แต่ว่ามันไหลตอนที่มีภูเขาไฟระเบิดแล้วก็เกิดลาวา
แต่ตอนนี้มันอยู่ในสถานการณ์ปกติแล้วมันไม่ไหลแล้วมันแข็งมันแข็งปักอยู่งั้นเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คือหินออกไซด์ธรรมดา ที่เราเจอในปรากฏการณ์ธรรมชาติได้ทั่วไป โอเคนะครับ
ส่วนข่าวเรื่องของอาจารย์อำนาจที่กระบี่เนี่ยนะคะ
ทางอาจารย์ออสบอกว่าตามหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยนะ ต้องมองแบบนี้ค่ะ
เรื่องของเหล็กไหลเนี่ยถ้าดูตามข่าวเนี่ยมันไม่ใช่เหล็กไหลนะ
ไม่ได้เรียกว่าเหล็กไหลนะแต่เรียกว่าโยนหิน
เพราะถ้าเหล็กไหลจริงคือต้องไหลจริง
ต้องไหลออกมาจากถ้ำต้องไหลจริงจริง
คือไหลเป็นริ้วลงมาเลยเหมือนแบบอาจารย์เปรียบเทียบแบบนี้นะ
เหมือนไส้เดือนเหมือนพญานาคอะไรแบบนี้คือไหลเป็นริ้วเขาถึงจะเรียกว่าเหล็กไหล ครับ
แบบนี้เนี่ยอาจารย์ออสบอกว่าตามหลักวิทยาศาสตร์ขออภัยไม่ได้ลบหลู่ใดๆทั้งสิ้น
แต่ตามหลักวิทยาศาสตร์อาจารย์ออสมองว่าน่าจะเป็นลักษณะคล้ายกับการเล่นกล
เพราะถ้าเป็นเหล็กไหลจริงต้องเปลี่ยนสภาพจากของแข็งเป็นของเหลว
ดังนั้นสิ่งที่เห็นในข่าวแบบนี้อาจารย์ออสบอกว่ามันก็ไม่น่าจะใช่ไม่น่าจะใช่
น่าจะเป็นการเล่นกลแบบกลทั่วไปด้วยซ้ำ
อาจารย์ออสบอกว่าอะงั้นเดี๋ยวโชว์เทคนิคแบบนี้ก็แล้วกัน
เรียกก้อนหิน ใช่เรียกก้อนหิน อาจารย์ออสเหรอ อาจารย์
โชว์ได้ด้วยเหรอ จะเปรียบเทียบกับการเรียกเหล็กไหลให้ดูอาจารย์ออสบอกว่ามาเดี๋ยวทำให้ดูค่ะ
เดี๋ยวเราเอามือนะครับเอามือมานะครับเดี๋ยวจับมือจาน็อตนะครับอ่าโอเคนะฮะ
อันนี้เหล็กไหลพระอาจารย์ออสสองสองมือขอสองมือครับขอสองมือ
พามแกทำลักษณะอย่างนี้ใช่ไหมนะฮะโอเคนะในมือเราไม่มีอะไรนะฮะ
แล้วก็มองขึ้นไปข้างบนอันนี้อันนี้คือการเบี่ยงเบี่ยงแล้วนะฮะแล้วก็
ก็โยนใช่ไหมโยนปุ๊บ มีไหมเนี่ยมีไหม โอ้โห ได้ไงอาจารย์ เหล็กไหลอาจารย์ออส
โอ้เหล็กไหล เหล็กไหลครับ ครับ

อันนี้น่าจะอนุบันหนึ่งนะครับ

ไม่อยากรู้ว่าอาจารย์ออสก็ฝึกมายกลกับเขาเหมือนกัน
คุณนำโชคผู้สื่อข่าวเรางงนี่ อาจารย์อ
กับอาจารย์อำนาจ

เขาก็มีการบริกรรมคาถามีวิชามีคนที่เคารพนับถือเชื่อและศรัทธาในมุมของเหล็กไหลปีกแมลงทัพ

ใช่ค่ะแต่เราก็ไปหาข้อมูลในหลายมุมในหลายมิตินะคะโดยเฉพาะตามหลักการทางวิทยาศาสตร์
เพื่อให้เห็นเรื่องนี้ในหลายแง่มุมนะคะ
แต่ก็อย่างที่อาจารย์ที่เขามีเหล็กไหลอยู่ในความครอบครองทุกคนจะบอกตรงกันหมดนะฮะ
คือถ้าคุณมีเหล็กไหลเนี่ย ต่อให้คุณมีเหล็กไหลแต่ไม่ ถือศีลห้าไม่ปฏิบัติตัวปฏิบัติธรรมเนี่ยเหล็กไหลก็ไร้ค่าแล้วก็ไม่ทรงพลัง

ถ้าศีลห้าก็แน่นอนก็เป็นคนดีนะคะ